ได้น้ำมัน
ทุกคนก็ต้องการอยากให้ตัวเองดีขึ้นนะฮะ
ไปหาหมอทุกที่แล้วมันไม่ไม่ไม่ไม่หาย
ก็อยาก ถ้ามีความหวังอะไรที่มันดูแล้วจะดีขึ้นก็ ต้องเสี่ยงเอา
ถ้าทำได้ผมว่าผู้ป่วยเนี่ยได้รับประโยชน์เยอะแยะเลยฮะ
มีตัวเลือกฮะ อยากอยากให้ให้ปลดล็อกได้ยิ่งดี
คนไม่เคยแจกจะไม่รู้หรอกปัญหามันขนาดไหน

แล้วเขาหมดหวังทางอื่นอยู่แล้วถึงได้มาทางเราไง
ถ้าการแพทย์ปัจจุบันมันแก้ปัญหาได้เขาไม่มาหรอกครับ
พอมาจะมีความหวังก็ไปปิดประตูเขาอีก เพราะฉะนั้นไอ้กฎหมายที่ปิดประตูเนี่ย
ประเทศเราประเทศที่เจริญแล้วเขาถูกกฎหมายเขาหมดแล้ว